ต่อกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องงูเรื่องงู
เป็นงูเหลือมขี้ขโมยด้วยนะเป็นงูเหลือมขี้ขโมยนะฮะ
แอบไปเขมือบเป็ดในร้าวนะครับนอนพุงกลางหนีไปไหนไม่ได้เลยนะฮะ
ถูกเจ้าของเป็ดเนี่ยจับได้นะฮะก็เลยแค้นใจมากนะครับ
เลยจับเจ้างูเหลือมขี้ขโมยตัวนี้เนี่ยโอ้แต่ว่าแหมก็ทรมานมันไปหน่อยป
ไม่รู้นะแขวนคอประจานหน้าบ้านแบบข้ามวันข้ามคืนเลยนะฮะ
ของกลางอยู่ในท้องนะครับเจ้างูเหลือมความยาวประมาณสี่เมตรนะครับ
ตั้งอยู่บนถนนประชาวิวัฒน์อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ ครับ
โดยมีนายแวร์อาแซสแปอิงอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
เจ้าของบ้านยืนถือหางูให้พี่เป็นนักข่าวบันทึกภาพซะด้วย
นายแวร์อาแซเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็เป็นคนที่จับงูตัวนี้ได้บอกว่า
ช่วงสักสามทุ่มของคืนวันศุกร์นะ งูเหลือมตัวนี้มันเลื้อยแอบเข้ามากินเป็ดที่เลี้ยงไว้ในเล้าหลังบ้าน
หลังจากนั้นน่ะนกเขาที่เลี้ยงไว้ก็ร้องผิดวิสัยนะครับมันคงเห็นล่ะนะฮะ
ก็เลยเอาไฟฉายเนี่ยเดินมาดูที่ล้าวเป็ดพบว่างูเหลือมตัวดังกล่าวเขมือบเป็ดกลืนลงท้องเรียบร้อย
นอนพุงกลางแน่นิ่งอยู่นะครับตัวเขาก็เลยลากงูเหลือมมาที่หน้าบ้าน
แล้วก็เอาเชือกมาผูกคองูเหลือมไว้ตรง กรงเหล็กของประตูแบบนี้แหละฮะ
เพื่อประจานความขี้ขโมยของมันแล้วก็เอาเชือกนะผูกคองูเหลือมไว้นะครับ
พยายามผูกไว้ให้งูเหลือมมันหายใจได้สะดวกแล้วก็ทิ้งงูเหลือมตัวนี้ไว้หน้าบ้านทั้งคืนเลย
ก่อนที่รุ่งเช้าจะโทรแจ้งกู้ภัยบอกว่าอะเรียบร้อยแล้วประจานเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้นะ ครับเรื่องนี้ก็สร้างความฮือฮากับชาวบ้านทั้งซอยเลยนะครับ ค่ะ
โดยชาวบ้านต่างกันชื่นชมนะเขาชื่นชมพี่แวร์อาแซเนี่ยบอกว่าเป็นฮีโร่ตัวจริง
จับงูขี้ขโมยตัวนี้ได้เพราะว่างูเหลือมตัวนี้น่ะมันกินมันเรื่อยแหละครับ
กินไก่บ้านนั้นบ้างกินกระต่ายบ้านนี้บ้างนะฮะโอ้ยมันกินแพงนะ
ดูท้องมันนะแต่ตัวท้องมันป่องมากเลยเนอะ มีหลักฐานแบบคาตาคาตัวเลยนะคะคาตัวเลย